ปรากฏว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

มันเป็นเรื่องที่แบบฟังแล้วตกใจมากจริงค่ะ
คือน้องเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่า

แต่การอาเจียนครั้งนี้ความผิดปกติก็คือ
สิ่งที่ออกมาชาลอทบอกแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าตอนแรกรู้สึกว่าคล้ายเส้นผม
แต่มองดีมองลงไปมันคล้ายสาหร่ายเลย

ตอนที่เห็นเนี่ยน้องชาลอทรู้สึกตกใจมาก
ว่าเกิดขึ้นอะไรกับเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองค่ะ

คือในช่วงเวลานั้นคือ สาม ครั้งด้วยกันค่ะ
จนเจ้าตัวรู้สึกว่ามันไม่ปกติค่ะ

ใช่แต่ไม่ใช่หมอรักษานะคะหมอดู
คุณผู้ชมค่ะพอไปหาเสร็จ
ก็ไปปรึกษากันตามความเชื่อนะคะ

ปรากฏว่าคุณหมอท่านนั้นบอกว่านะคะ
บอกว่าเธอโดนคุณสัยแบบสายดำ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

เดี๋ยวไปฟังน้องเล่าสักหน่อยค่ะ

แล้วก็ด้วยความที่ว่าพอคนให้ของมาเนี่ย

เสมอว่าคิดว่าเขาแบบหวังดีไง

สติค่อนข้างหลุดเยอะ
ถึงว่าแบบสติกระจิตกระเจิงหายไป

เวลาเรารับของมาจากแบบแฟนคลับ

ลอดใต้ขาหน่อย ลอดหว่างขาไปก่อน

ว่าชีวิตจะพลิกแบบสุดคั่วไปเลยค่ะ

คือเขาบอกว่าการันตีเอาไว้เลยนะคะ

เราจะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สิน

เป๊ะๆว่าปีนี้จะมีการ
เปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานไปด้านนี้นะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นฟ้าเชื่อว่าการดูดวง
มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนอะมันไม่ได้

เขาก็ไม่ได้ดูฟ้าแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างมันสามารถ
อันไหนที่ดีเราเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้

คนนั้นคือใครคุณแจ๊กกะลีน นะคะ
ก็ตามที่น้องบอกน้องไม่ระบุนะคะ

สมมุตินะคะดูหนึ่งร้อยบาท

ตอนนี้ครั้งละ สามพัน บาท

คุณเคยดูดวงถูกสุดแพงสุดยังไง

ส่งมาบอกพวกเรากันหน่อย
หรือว่าจะส่งพิกัดหมอดูแม่นก็ได้เนาะ